เชื่อว่าเป็นสิ่งที่หลายคนติดตามกันอยู่เราก็นำเสนอทุกวันแหละค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่หลายคนต้องการความชัดเจนต้องการความเข้าใจจริงเลย
ทางราชวิทยาลัยจุฬาพรเอาเข้ามาว่า

คือก่อนหน้านี้มีทั้งออกเป็นเอกสารแล้วก็มีการแถลงข่าวไปครั้งหนึ่งแล้ว
ล่าสุดนะคะทาง เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในแพทย์นิธิมหานนท์ค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กอธิบายแบบชัดเจนให้ทุกคนเข้าใจตรงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยว่า
คนที่จะได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยได้รับฟรีแน่นอน ครับ
แต่เงื่อนไขเป็นยังไงบ้างฟังแบบนี้นะคะ
เอาเรื่องของกำหนดราคาการขายวัคซีนก่อน
หลายคนบอกว่าเอ๊ะตกลงราชวิทยาลัยเอากำไรหรือเปล่า
ขายเอาเงินหรือเปล่าเรื่องนี้นายแพทย์นิธิบอกว่า
ขอโทษที่การแถลงข่าวคราวก่อนอาจจะพูดเร็วไป
คนก็เลยอาจจะยังสับสนอยู่เอาแบบนี้
ราชวิทยาลัยไม่ได้จะหากำไรจากวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มที่นำเข้ามานี้นะคะ
สรุปให้ฟังแบบสั้นก็คือว่า
ทางราชวิทยาลัยเนี่ยจะจัดให้องค์กรภาครัฐ
หรือองค์กรภาคเอกชนที่ต้องการนำวัคซีนตัวนี้ไปฉีดให้กับบุคลากรภายในองค์กรของตัวเองที่มีชื่อมีตัวตนระบุชัดเจน
โดยราชวิทยาลัยจะขายให้องค์กรเหล่านี้ในราคาทุน
ราคาทุนที่ว่าก็คือราคาที่ซื้อวัคซีนรวมค่าขนส่งรวมค่าเก็บรักษาและรวมค่าประกัน
ไม่มีการบวกอะไรเพิ่มแม้แต่บาทเดียวและข้อกำหนดสำคัญอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมคะ
ทุกแห่งที่ซื้อวัคซีนจากราชวิทยาลัยไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถเอาไปขายให้บุคลากรหรือคนอื่นต่อเด็ดขาดนะคะ
คือคุณซื้อต่อเดียวแล้วคุณเอาไปฉีดให้คนในองค์กรของคุณฟรี
จะไปเก็บเงินจากพนักงานไม่ได้ ไม่ได้ค่ะหรือคุณจะเอาไปขายต่ออีกทอดนึงอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าองค์กรนั้นที่ซื้อจากราชวิทยาลัยไปแล้วจะไปจ้างสถานพยาบาลที่ไหนฉีดให้
แล้วทางสถานพยาบาลนั้นเขาจะคิดเงินค่าบุคลากรค่าฉีดค่ะอะไรของเขาเนี่ย
อันนี้อยู่ที่คุณไปตกลงกันเองไม่เกี่ยวกับราชวิทยาลัยนะคะ ที่แน่ๆก็คือ ราชวิทยาลัยขายให้องค์กรไม่ว่าจะภาครัฐหรือเอกชนในราคาทุนหนึ่ง
และองค์กรเหล่านั้นที่ซื้อไปแล้วไม่สามารถนำไปขายต่อหรือไปเก็บเงินกับคนในองค์กรของคุณได้
ซึ่งก็จะเป็นการแบ่งเบาเรื่องภาระงบประมาณการกระจายการฉีดวัคซีนให้ทำร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุข
แต่ว่าประชาชนที่แบบเป็นคนเดี่ยวที่อยากจะเดินมาขอจองวัคซีนจากราชวิทยาลัยอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะคะก็คือจะเป็นทางองค์กรที่มาติดต่อ
ซึ่งก็มีข้อกำหนดด้วยว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นบริษัทเอกชน คุณต้องซื้อวัคซีนเพิ่มอีกร้อยละสิบเพื่อจะเอาร้อยละสิบนั้นเนี่ยไปบริจาคให้รัฐเอาไปฉีดให้กับประชาชนที่ด้อยโอกาส แล้วก็ไม่ได้อยู่กับองค์กรใดๆ
ขอจองวัคซีนจำนวนมากอย่างคุณสุธิชัยหยุ่นสื่อมวลชนอาวุโสนะ
คุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ย ทวิตนะครับ ทวิตเปิดเผยบอกว่าสภาอุตสาหกรรม
สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ที่จะเข้ามานะครับ ส่วนท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นเองเนี่ย
จากทางราชวิทยาลัยจุฬาพรเหมือนกันค่ะนะฮะหรือว่าทางคุณสมนึก
ธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีนะครับที่ประกาศว่าสภาเทศบาลนครนนทบุรี
ได้รับอนุมัติงบประมาณแล้วสามร้อยล้านบาทเพื่อจัดหาวัคซีนให้กับประชาชน
วัคซีนขวดสิบเก้า ในเทศบาลนครนนทบุรีนะก็จะให้ได้อย่างน้อย หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ตอนนี้ กำลังรอให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้ท้องถิ่นใช้งบของตัวเองในการจัดซื้อก่อน
นครราชศรีมาบอกว่าเขาก็จะจัดซื้อเหมือนกันแต่ปัญหาคือเอาละ
นายกหรือว่ารัฐมนตรีมหาดไทยเคยบอกว่าท้องถิ่นสามารถดำเนินการได้
แต่ในเรื่องของกฎระเบียบอะไรต่างนานาตรงนี้มันอาจจะต้องปลดล็อกให้ด้วย
เดี๋ยวลองฟังนะฮะ
ตอนนี้ถ้าดูถึงหน่วยงานท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่แสดงความจำนงขอจองวัคซีนกับราชวิทยาลัยเนี่ยนะคะ
ที่ระบุมาแบบแน่นอนแล้วเนี่ยตามรายชื่อนี้เลยค่ะ
สภาอุตสาหกรรมสามแสนโดสปทุมธานีหนึ่งล้านโดส
นนทบุรีสามแสนโดสนครศรีธรรมราชอีกหนึ่งแสนโดส
แล้วก็มีทางปตททางอบจนครราชศรีมาแล้วก็เทศบาลนครปากเกร็ด
เอาแค่นะตอนนี้รวมแล้วเนี่ยมันก็เป็นประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนโดส
ซึ่งก็เกินจากที่ทางราชวิทยาลัยจัดหามาได้หนึ่งล้านโดส
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็มีการจัดสรรกันดูก่อนนะคะ
ทางราชวิทยาลัยเขาจะแบ่งสัดส่วนยังไง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยวัคซีนมันก็ไม่เพียงพอตามที่แสดงขอความจำนงมาอยู่
หรืออาจจะนำเพิ่มเติมเข้ามาอีกหรือไม่
จากล็อตแรกที่บอกว่าจะนำเข้ามาหนึ่งล้านโดส

ส่วนประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยก็แน่นอนว่าวัคซีนทางเลือก
จากทางราชวิทยาลัยจุฬาพรเนี่ยจะต้องผ่านทางท้องถิ่น
หรือว่าเอกชนที่เขาจะมาซื้อต่อจากราชวิทยาลัยจุฬาพรนะฮะ

หมอพร้อมเนี่ยผมไปเห็นในไลน์แล้วก็แอปพลิเคชันหมอพร้อม
ล่าสุดในไลน์หมอพร้อมได้แจ้งเอาไว้นะครับ
ประกาศนะฮะยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้า
เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของสบค.
และสอดคล้องกับการจัดสรรวัคซีนโควิด
ระบบหมอพร้อมจะหยุดให้บริการจองคิวฉีดวัคซีนโควิด
เป็นการชั่วคราวตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ใครมีระบบหมอพร้อมอยู่แล้วเข้าไปอ่านตรงนี้ได้นะครับ
แต่เขายืนยันว่าท่านที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป
มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรคที่ทำการนัดหมายไว้แล้ว
ท่านไปฉีดโควิดสิบเก้าได้ตามเดิมนะฮะ

ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้นะครับ

ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่พันแปดร้อยสาม รายนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตวันนี้สามสิบสี่ศพ
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของไทย

ตัวเลขก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
เสียชีวิตสะสมเก้าร้อยแปดสิบแปดศพ
ยังรักษาในโรงพยาบาล สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ รายนะครับ
วัคซีนฉีดไปแล้วรวมสามล้านห้าแสนเข็มนะครับ

ถ้าเรานับตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนเป็นต้นมา

ตัวเลขก็ยังสูงขึ้นทุกวันนะครับ

แต่ส่วนใหญ่ก็ครึ่งหนึ่งก็แบ่งเป็นในเรือนจำด้วยนะครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นคลิปคลิปนี้กันแล้ว
ทำให้หลายคนเป็นกังวลมากกับการรับวัคซีนนะคะ

แล้วรอดูอาการสามสิบนาทีจังหวะจะเดินออกไป
นี่ค่ะอยู่ล้มลงไปนอนแบบนี้

ปรากฏว่ามันมีคนเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า
ฉีดวัคซีนสามสิบนาทีตาย

คือโรคลมชักของเขานะคะ
เรื่องนี้นายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุล

มวลชนกรุงเทพขอสมกออกมาชี้แจงแล้ว

ผู้ชายที่ล้มลงไปนอนดิ้นอยู่ที่พื้น
คือนายอาธรณ์ถิ่นรัฐอายุสามสิบสามปี

สาย หกสอง ของขสมกค่ะ
ฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ

เดินออกจากอาคารปุ๊บล้มลงมาแล้วก็ชักดิ้นชักงออยู่แบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นตรวจสอบประวัติไปแล้วเนี่ย

ที่โรงพยาบาลเลิศสินตั้งแต่มีนาคม

นายอาธรณ์เจ้าตัวต้องออกมาอัดคลิป
คนบอกเขาตายเขาบอกเขาไม่ได้ตาย
แล้วที่เขาเป็นเนี่ยก็ไม่ใช่ผลข้างเคียงจากวัคซีนด้วย
ลองฟังเขาพูดนะคะ สวัสดีครับ พ่อพี่น้องทุกคน วันนี้ที่ผมเข้าโรงพยาบาลนะครับ ไม่ได้
เกี่ยวกับ วัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า แต่มันเป็นโรคประจำตัวของผมเอง จึงเรียนมาให้ทุกท่านทราบ
ด้วยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวโควิดนะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน

หลายท่านก็อาจจะยังกังวลโดยเฉพาะท่านที่สูงอายุ

เพราะว่าปกติแล้วถ้าอายุหกสิบปีขึ้นไปไปฉีด

ที่ลงทะเบียนหมอพร้อมรอบแรกเลยเนี่ย

แต่ตอนนี้ของมันยังไม่มา

นักแสดงตลกชื่อดังคุณแอนนาชวนชื่น
รีวิวการไปฉีดวัคซีนก็ไปลงทะเบียน

แคทที่แจ้งวัฒนะของโรงพยาบาลจุลาพรนะครับ
หลังจากฉีดเสร็จก็มาอัปเดตอาการนะครับ
บอกว่าผลข้างเคียงเหรอ
พอขึ้นรถมาเนี่ยอยากกินทุเรียนขึ้นมาแบบจับจิตจับใจเลย
ผลข้างเคียงคือหิวเหรอคะ?
อืม เข็มแรก

ถามว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหม

อยากกินทุเรียนขึ้นมาจับจิตจับใจเลย
อย่างอื่นไม่มีอะไรเลย ชิวๆ
นี่แต่มีหลายคนบอก

ใช่บางคนหิวบางคนง่วงอะไรแบบนี้ค่ะ

คุณแอนนาเนี่ยรีวิวบอกว่าหลังจากฉีดวัคซีน
โควิดสิบเก้าไปหนึ่งวันนะครับก็คือฉีดซีโนแวค
นะฮะอาการทุกอย่างก็ปกติดีกินอิ่มนอนหลับนะฮะ

คุณแอนนาบอกว่าเรื่องนี้ปรึกษาหมอเรียบร้อย
หมอบอกว่าโอ้โหนี่ขนาดคุณพ่อหมอนะ
อายุเก้าสิบ ยังฉีดซีโนแวคได้เลย สวัสดีทุกคนครับเพื่อนๆแอนนา วันนี้
น่าจะมาอัปเดตผลของการฉีดวัคซีนตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงบัดนี้ ไม่เป็นไรเลยครับ ปกติ
พื่อนถามมามากมายเหลือเกินว่าแอนนาฉีดตัวไหนเข้าไปแอนนาฉีดซีโนแวคนะครับ แล้วแอนนาก็ได้คุยกับหมอณสถานที่นั้นว่าคนรุ่นเราเนี่ยฉีดอันนี้ได้ไหมหมอบอก
ว่าได้ถ้ามีโอกาสเพื่อนๆฉีดนะครับอยากให้ฉีดมากกว่ายังไงก็ดีกว่าไม่ได้ฉีดนะครับ วันนี้เราก็เลยวิดีโอคอลไปสอบถามเพิ่มเติมนะครับ

ว่าฉีดไปก็วันที่สองแล้ว

ส่วนที่ไปรีวิวเนี่ยคือเข็มแรก
วันนี้ก็สดใสดีเหมือนเดิมไม่มีอาการอะไรนะฮะ
ปล่อยมุกตามสไตล์ด้วยตาม สไตล์แอนนา ชวนชื่น อ่านะฮะ แต่เราก็ทำตามที่หมอสั่งนะ บอกได้ คุณแอนนาถั่วต้ม
เล่าความรู้สึกบอกก็ตื่นเต้นตอนไปก็เตรียมตัว

แล้วก็ฝากให้กำลังใจแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์ทุกคน
ขอให้สู้สู้วิกฤตโควิดไปด้วยกัน

ตัวเองกับเพื่อนร่วมงาน ตกงานมาหลายเดือนแล้ว ตกงานมาหลายเดือนแล้ว

จะเข้าไปคุยกับมันมันไม่คุยกับเรามันกลัวเรา
กิ่งน้ำเขาบอกให้อย่าต่ำ อย่าต่ำกว่า

เรากินเกือบสองลิตร
เยี่ยวเป็นผามะพร้าวเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอน

ถามว่าตื่นเต้นไหมชีวิตนี่ไม่เคยตื่นเต้นอะไรแบบนี้เลย

แต่พอฉีดไปแล้วปั๊บ

เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
เราต้องอดทนทุกวันนี้แอนอดแต่ก็ต้องทน
จะฟักลูกตาเมียแหลกอยู่แล้วยัดเปียก
ขอให้ทุกคนโชคดีรักทุกคนเลย